จำได้ไหมคะเมื่อวานนี้เราได้พาคุณผู้ชมไปฟัง
ลูกคอเพราะเสียงเพราะของพี่ตำรวจจราจรนายหนึ่ง
ที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ถ้าเป็นรถใหญ่เข็มขัดนิรภัย
ก็ต้องมีด้วยความหวังดี
คิดว่าท่านมีเหตุผล
เป็นญาติเป็นมิตรกฎหมาย

ก็ต้องเคารพกฎหมาย

เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ

เลิศคือเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ย

พี่เขาก็ดีจริงแต่ที่มิ้นสนใจคืออะไรรู้ไหม

นี่เป็นรถใหญ่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่ง
พี่เขาไปแต่งไว้ตอนไหนอะ

คือต้องบอกว่าตกลงเป็นตำรวจจราจร

ทุกคนก็ยิ้มแย้มอารมณ์ดีกันหมดเลยนะคะ

นี่คือดาบตำรวจจตุรพรภูลเทพ

ชอบร้องเพลงโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง
เพราะว่ามีธรรมนองและเนื้อหาที่มีความหมายดี
หน้าที่หลักของพี่ดาบสะเทือนคือหนึ่ง
ดูแลงานด้านจราจร

งานพิธีกร งานวิทยากร
แล้วก็ทำหน้าที่ครูแดร์ครูแดร์นี่ภาษาอังกฤษนะ

เป็นการป้องกันยาเสพติดให้กับเยาวชน

ถูกต้องอยู่ในชุดตำรวจมวลชนสัมพันธ์
ช่วยป้องกันยาเสพติดให้กับเยาวชนค่ะ

ตั้งใจที่จะใช้สื่อโซเชียลนี่แหละ

ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง

ทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน

เพราะว่าศีรษะของเราเปรียบเหมือนกับลูกมะพร้าว

พอเกิดอุบัติเหตุแล้วศีรษะกระแทกพื้น

ตอนทำไปคิดว่าอาจจะให้เพื่อนฝูง
แล้วก็คนที่อยู่ใกล้ได้ชมแล้ว
เกิดความคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี
แต่ไม่นึกว่ามันจะไปทั่วขนาดนี้
แต่ก็ภูมิใจนะครับที่ว่าคนที่ได้ชมแล้ว
ได้รู้ว่าอ๋อนำไปคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง

เวลารถล้มหัวเราจะไปฟาดพื้น

ที่มีคนเอาไปแชร์ในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังซุ่มถ่ายอีกคลิปนึงค่ะ
เป็นคลิปลนรงค์เพื่อให้ค่าเข็มขัดนิรภัย

คาดว่าจะนำมาเผยแพร่เร็วนี้นะคะ

เพลงรณรงค์การขับขี่ปลอดภัยบนถนน

ให้เคารพกฎจราจรกันด้วย

ก็ยังห่วงใยทั้งนั้น

พ่อแม่เลี้ยงมาลำบากคลัน

เคารพกฎจราจร

เก่งนะคือแปลว่ามีความรู้ทางด้านดนตรี
ทางด้านภาษามีทักษะในการร้องลูกคอ
สัมผัสนอกสัมผัสในสุดยอด

ดาบสะเทือนขอเป็นแฟนคลับเลย ดาบสะเทือนนะฮะ